นะฮะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรถใจ เขาหลอกใช้ก็รู้ นี่เป็นยังไงล่ะคุณเขมมาสอน ก็ไม่ได้หลอกนะพี่อุ๋ยก็แม่ชีนี่ไงแม่ชีแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำไง
เออก็ลอยน้ำจริงนะ นี่ดูดูดูนี่อันนี้นั่งใช่ไหมนั่งพนมมือ ก็แม่ชีลอยน้ำ
แล้วนี่ นี่โอ้โหนี่เห็นไหม นอนหงายเลย
เมื่อไก๊บอกว่าจะพาไปดูแม่ชีลอยน้ำ ค่ะ
แล้วใส่เพลงเอาไว้ให้ด้วย ค่ะ
มันช้ำใน มันช้ำใน
เอาใครเคยพบเห็นเคยเจอเจออะไรยังไงบ้างลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะฮะ
เจ้าของคลิปบอกเอาไว้บอกพี่กัดบอกแม่ชีลอยน้ำ
มาคอมเมนต์เอาไว้นะนี่บอกพระกระโดดกำแพงก็มีมาแล้ว
นับประสาอะไรกับแม่ชีลอยน้ำ เห็นไหมฮะ หลายคนเลยนะฮะ คือคือหลายคน
ก็บอกก็บางคนก็บอกก็ลอยน้ำอย่างนี้มันก็ลอยได้
คนก็ถามแล้วแล้วแปลกตรงไหนหรอ แต่ไม่ว่าคนก็จะถูกใจเพลงประกอบคลิปแล้วค่ะ
นี่ไง เราก็เลยต้องไปตามหาข้อเท็จจริงให้หน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าตกลงแล้วมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงหรือว่าเออมีการไปหลอกลวงชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาหรือเปล่า
นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หลังจากทราบพิกัดนะฮะ ว่าแม่ชีลอยน้ำเนี่ยอยู่ที่วัดถ้ำมังกรทองที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เป็นวัดที่มีการจัดแสดงแม่ชีลอยน้ำที่ปรากฏตามคลิป แล้วมีไกด์เขาพานักท่องเที่ยวไปดู
แม่ชีลอยน้ำท่านนี้เนี่ยชื่อแม่ชีติ๋มนะฮะ แม่ชีติ๋มอุทยานวันธนะ
นี่คือชื่อและนามสกุลปัจจุบันอายุหกสิบเก้าปีนะครับ
มีแม่ชีติ๋มไหมที่คุณจิรายุทธ์ไปหามาแล้วก็ไปคุยด้วย
คือคุยไปคุยมาเนี่ยคุณจิรายุทธ์ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
แม่ชีครับยังไงก็ลองลอยน้ำให้ดูหน่อยได้ไหม จะได้หายคล่องใจกัน
ชีติ๋มบอกว่าได้เดี๋ยวลอยน้ำให้ดูแต่ก่อนจะลอยน้ำเนี่ยก่อนจะลงไปในน้ำ
ต้องทำพิธีไหว้ครูบาอาจารย์ตามความเชื่อก่อน แล้วก็สระน้ำแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่บ่อน้ำนี่เป็นบ่อของวัดนะฮะกว้างสี่เมตรลึก สองจุดห้า เมตร
แล้วแม่ชีติ๋มหลังจากไหว้ครูบาอาจารย์เสร็จ ก็ลงไปในน้ำ
แล้วลอยตัวให้จิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราดูหลายท่าด้วยกันนะฮะ
หลังจากนั้นก็เริ่มลอยตัวจากท่ายืน พี่โอลองลงดิ ลอยไหมล่ะ มันก็ลอย
อันนี้ของวันนี้เลยนะที่จิรยุทธ์ไปนะถ้ายืนถ้านั่งสมาธิ ถ้านอนหงาย
กางแขนก็ได้หุบขาก็ได้ นี่ยืนนะฮะ
เท้าไม่ได้แตะพื้นบ่อนะฮะ นี่
แต่คุณจิรยุทธ์บอกส่วนมากก็จะอยู่แถวขอบบ่อนะ ไม่ได้ไปอยู่กลางบ่อนะครับ
เป็นเหมือนนั่งสมาธิพนมมือแล้วลอยแบบหงายอย่างนี้
พอครบท่าทางต่างแม่ชีติ๋มก็เลยขึ้นมาจากบ่อน้ำ
แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟัง บอกว่าเนี่ย นี่อันนี้เอาแขนหนุนหัวเลย
ค่ะนอนแบบสบายใจเลยนะฮะแม่ชีติ๋มบอกว่า
วิชาแม่ชีลอยน้ำของวัดถ้ำมังกรทองแห่งนี้เนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ
กว่าปีนะครับ แรกเริ่มเลยเนี่ยเริ่มจากแม่ชีอุบาทองสุกก่อน
ซึ่งปัจจุบันก็มีรูปปั้นท่านอยู่ที่วัด แม่ชีอุบาเนี่ยไปลอยน้ำที่ท่าน้ำที่หน้าวัด
แล้วมีคนมาเห็น คนก็สนใจกันมากเป็นความมหัศจรรย์เหลือเกิน
ทางวัดก็เลยสร้างบ่อน้ำเอาไว้ในวัด เพื่อให้แม่ชีอุบาเนี่ยได้ลอยน้ำให้กับประชาชน
ให้กับญาติโยมได้ดูเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาทำบุญกัน
เมื่อสักครู่นี้คือรูปปั้นของแม่ชีอุบา ส่วน ปัจจุบัน เนี่ยพอ สืบทอดมาเนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวว่า เชื้อ
คือแม่ชิวบาเนี่ยถึงแก่กรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่มีใครที่ทำแทนได้เลยนะ
ไม่มีใครสามารถทำแทนได้เลย จนกระทั่งเมื่อสิบปีก่อน
แม่ชีติ๋มมาบวชชีนะมาถือศิลป์อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
ก็ไม่เคยฝึกวิชาอะไรนะครับอยู่ดีเนี่ยลงไปแช่น้ำในบ่อ
ปรากฏว่าแม่ชีติ๋ม ลอยตัวลอยน้ำในบ่อได้ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยเลย
แค่ตั้งสมาธิทำจิตใจให้นิ่งให้สงบ
หลังจากนั้นก็เลย ทำการโชว์ แสดงให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยดูเรื่อยมา
เงินที่คนมาดูนักท่องเที่ยวมาดูก็ถวายให้วัด
ชีติ๋มบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่ใครก็สามารถทำได้นะ
เคยมีชาวต่างชาติมาดูนะคุณเขียนมาสอน
ค่ะ ค่ะ เขาบอกโอ้ยอย่างนี้ใครก็ลอยได้
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้ก็เลยลงไปบ้าง

เหรอคะเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากพี่อุ๋ย

แม่ชีติ๋มบอกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนั้นลอยไม่ได้

คุณผู้ชมที่ส่งข้อความมายังไงล่ะแม่ชีติ๋มบอกแบบนี้

มันมีคนทดลองมาลอยก็ลอยไม่ได้
มีพระมีคนต่างชาติต่างอะไรอย่างนี้ก็ลงมาลอยลอยไม่ได้
การลอยเราต้องใช้สมาธิทุกอย่างนะคะ
เราไม่ได้ใช้กระดีใช้ไหว้

เราต้องใช้สมาธิทุกอย่าง

หายใจธรรมดาน้ำไม่เข้าหูหายใจธรรมดาเนี่ยค่ะ

คือผมว่าก็คงลอยได้นั่นแหละสำหรับคนคนทุกคนที่ไปลอยนะ

อย่างแม่ชีติ๋มอันนี้ถือว่านานนะ ค่ะ

มีความรู้ด้านด้านการลอยน้ำว่ายน้ำ
คือถ้าเราลอยคอเราต้องใช้ใช้มือกับใช้เท้าในการที่จะ
พยุงตัวแล้วก็กวัดแกว่งอยู่ใต้น้ำใช่ไหม

หรือก็ปกติก็อยู่นานกันอย่างนี้นี่แหละ
ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดนอนหงายเหมือนท่าว่ายน้ำกัญเชียงอะค่ะพี่อุ๋ย

ผมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น มิวชอบว่ายน้ำคือถ้านอนหงายเหมือนท่ากันเชียงนอนนิ่งๆก็ก็ลอยได้ค่ะ

อื่นมิวไม่แน่ใจนะเอาจริงแบบถ้ายืนท่าแบบเหมือนนั่งสมาธิแล้วลอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจแต่ถ้านอนหงายอย่างนี้มิ้วลอยได้
แล้วเคยทำแบบนี้ไหมแบบแม่ชีติ๋ม

นี่อย่างนี้เลยนะลองอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปมาให้พี่อุ๋ยดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยดูด้วยค่ะ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเอานี่ที่เจรยุทธ์ไปเนี่ยเดี๋ยวไปให้ไปจับเวลา
ว่าแม่ชีติ๋มลอยได้กี่วินาทีกี่นาที

แต่คุณผู้ชมอย่าไปลบหลู่แกนะไม่ได้ไปลบหลู่อะไรนะคะ
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นไงมิ้วก็เลยแลกเปลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างนี้

ค่ะโทรไม่ทันหรอกค่ะพี่อุ๋ยถ้าจะจมมาโทรตอนไหนคะ
เอาเราไปถามอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสบอกว่าเห็นคลิปของแม่ชีลอยน้ำแล้วแม่ชีติ๋มเนี่ย
อาจารย์ออสบอกว่าตามปกติร่างกายของมนุษย์ส่วนใหญ่จะสามารถลอยน้ำได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ก็มีบางคนที่ไม่สามารถลอยน้ำได้โดยทางหลักวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่า
สิ่งที่ทำให้คนเราลอยน้ำได้นะครับมาจากความหนาแน่นของร่างกายที่น้อยกว่าน้ำ
แล้วก็มีแรงพยุงก็เลยลอยน้ำเช่นเดียวกับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่
เห็นว่าหนักมากใหญ่มากเรือก็ยังลอยน้ำได้
เช่นการลอยน้ำในท่ายืนนะฮะก็อาจจะใช้มือมือพยุงช่วย
แล้วก็เท้าที่อยู่ข้างล่างก็ปั่นจักรยานไปมันก็จะ สามารถลอยน้ำได้
หลักการลอยน้ำก็คือทำให้หัวเนี่ยหรือว่าตรงจมูกแล้วอยู่เหนือพ้นน้ำ
เพื่อที่จะได้หายใจได้ อีกท่าหนึ่งก็เป็นการนอนราบไปกับน้ำนะครับ
ก็หายใจให้เต็มปอดนะครับเมื่อมีอากาศเข้าไป
ความหนาแน่นของร่างกายเราก็น้อยกว่าน้ำนะครับ มันก็จะลอยได้
มีท่านผู้ชมแฟนข่าวส่งข้อความมาบอกนี่เราก็เพิ่งมีข่าวคุณป้าคนหนึ่งที่
พนมมือลอยน้ำแล้วกู้ภัยคิดว่าเป็นศพอะ
แล้วก็จริงแล้วแกยังไม่ได้เสียชีวิตแล้วลอยแบบเป็นกิโลเลยนะ
ใช่อันนี้ลอยไกลกว่าแม่ชีติ๋มอีก

หรือคุณเขียนมาสอนจะลองกับคุณป้าท่านนั้นนะ
หนูลองอีกแล้วเหรอพี่อุ๋ยในแม่น้ำเลยเหรอ

แม่ชีติ๋มอายุหกสิบเก้าค่ะ

ใช่ค่ะก็เลยตอบให้แค่นี้สั้นค่ะ